แต่ว่าล่าสุดคุณหมอเจี๊ยบออกมาเปิดเผยแล้วว่า
จริงแล้วเนี่ยปลื้มฝ่ายหญิงอยู่แล้วแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ
แต่หมอเจี๊ยบก็มีสาวคนสนิทอยู่แล้ว นี่คุณพอลลี่ใช่แล้วสาวพอลลี่ใช่ไหมล่ะ ถูกต้อง คือเขา ทำอะไรทุกคนก็กรี๊ดกราดอะหมอเจี๊ยบคือเขาเขาหล่อจริงๆอะ อืม
คือจริงแล้วเขาลงรูปว่าไปงานแต่งงานแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปกับเจ้าสาวแต่ถ่ายรูปกับเจ้าสาวในอนาคต
นี่ไง ล่ะ เออนี่ไง แต่จริงเขาน่ารักไงก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะสาวที่สาเผยว่าถ่ายรูปกันตามภาษาคนรู้จักไม่มีอะไรเกินเลย
ล่าสุดค่ะหมอเจี๊ยบก็ออกมาบอกในทิศทางเดียวกันว่าเป็นแค่เรื่องขำๆเท่านั้นแม้ว่าส่วนตัวเนี่ยจะชื่นชอบความน่ารักของนักแสดงสาวที่สามมานานแล้ว
แต่ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่แน่นอนซึ่งหลังจากลงรูปนะคะก็ได้มีการฝากบอกไปยัง
หนุ่มกันนภัทรเพื่อนชายคนสนิทของสาวทิสาด้วยแล้วก็ทั้งนี้ค่ะหมอเจี๊ยบก็เชื่อว่าสาวพอลลี่สาวคนสนิทของเธอเนี่ยไม่ได้คิดหึงหวงอย่างแน่นอน
ไม่มีอะไรเลยถ่ายแค่ตอนไปงานแต่งน้องเบเบ้ตอนตั้งแต่ครั้งนั้นไม่มีอะไรก็ขึ้นขำๆพอขึ้นเสร็จก็ส่งไปหาเขาว่าเฮ้ย
ไม่เลยไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าแค่ขำเฉยลงเล่นอะจะเป็นคนชอบเขียนแคปชั่นอะไรตลกอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
เราก็ส่งไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
หลังจากที่เราเกลียนใส่ในไอจีของเราไปแล้ว
ก็ส่งไปหาเขานี่พูดเล่นนะ
เจองานนั้นแต่ว่าจะแบบปลื้มเขาอยู่แล้วไง
แบบว่าน้องเขาน่ารักดีเหมือนเกาหลีอะไรอย่างนี้

คนสนิทของเราจะว่าไหมคะอย่างสาวพอลลี่
โอ๊ยไม่ไม่โสดค่ะโสด

ไม่มีเขาก็รู้ว่าจะปลื้มน้องฉาดอยู่แล้ว

บอกว่าสาวพอลลี่เนี่ยเป็นเพื่อนสาวคนสนิท
และเป็นคนกดชัตเตอร์ภาพนี้ให้ด้วย

ก็ยังบอกถึงเรื่องการถ่ายแบบเซ็กซี่ว่า

จากว่ายังไม่มีความพร้อมในเรื่องของรูปร่าง
และถ้าหากมีเนี่ยก็คงจะไม่ใช่แนวเซ็กซี่โชว์อึม
แต่คงเป็นในสไตล์ของตัวเธอเองมากกว่า

แต่ว่าถ้าเกิดมีผลงานอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามชมแล้วกัน

ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นในสไตล์รูปแบบที่เป็นเรามากกว่าเนอะ
คือถ้าเห็นจะแบบดุ้มอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่มีใช่ไหม
ดูเป็นงานที่ดูมีเสน่ห์